ไปดีกว่าไปหาวิธีที่จะป้องกันตัวเองกันหน่อย

โอ้ที่นั่นนะฮะตำรวจเขาใจดีจริง

แล้วก็สอนประชาชนในการที่จะทำหน้ากากป้องกัน

สบายสบายไม่กระชับมากเกินไป

สอนวิธีการทำหน้ากากกักโรค

ไม่ให้ฝุ่นละอองที่มีเชื้อโรคเข้าหน้าเข้าตา ไม่ให้สารคัดหลัง

ถูกต้องฮะนายตำรวจท่านนี้นะครับก็คือดาบตำรวจธีระจงสุขพจน์นะครับ
เป็นดาบตำรวจแล้วก็ เขาเนี่ย เล่าให้ฟังว่าจากการที่มีนโยบายว่าให้กำลังพลเนี่ยเข้าร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยงานต่างๆ
ในการจะตั้งจุดตรวจคัดกรองประชาชนที่ผ่านเส้นทางที่จุดตรวจ ร้องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ก็ทำให้ตำรวจทางหลวงสทหกนะครับช่วยกันจัดหาหน้ากากอนามัยมาใช้
แต่มันสามารถทำเองได้ถ้ามีอุปกรณ์ครบแบบนี้นะครับเขาก็สอนเลยว่าแต่ละอย่างแต่ละชิ้นต้องใช้อะไรบ้าง
ปรากฏว่าพอทำออกมาแล้วแล้วก็เอาคลิปนี้โพสต์ลงในโลกโซเชียลโอ้โหประชาชนเนี่ย มาดูกันเยอะ
แชร์กันไปก็เยอะด้วยนะครับส่งต่อให้กับคนอื่นได้รับรู้กันไปด้วยเพราะว่ามันง่ายจริง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถช่วยเหลือกันได้ในการที่จะบอกต่อๆกันว่า
วิธีในการทำหน้ากากอนามัยป้องกันเนี่ยเขาทำกันยังไง
อุปกรณ์หาไม่ยากหาซื้อได้ตามพวกร้านศึกษาพันธุ์อุปกรณ์เครื่องเขียนง่ายๆแบบนี้นะคะ